ซึ่งก็ปิดตลาดไปในช่วงเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
ของทางเมืองทองสุดท้ายยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ไม่มีใครมาแทนที่ของสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
ทีมสามารถแทนตำแหน่งนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นนิดหน่อย
ซึ่งถือว่าลงตัวมากนะครับ
แล้วก็ดูเหมือนจะเกือบมีความเป็นจริงเหมือนกันนะครับ
จนมีการสอบถามไปแล้วสุพรรณบุรีต้นสังกัดก็ปฏิเสธ
แต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ยังมีข่าวหนึ่งคน
แต่สุดท้ายก็ไม่มีการซื้อขายแต่อย่างใดครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีทางนักเตะต่างชาติเป็นส่วนใหญ่
ค่าตัวที่เป็นสถิติของนักเตะไทยคือห้าสิบล้านบาท
ไฮเซินซินในศึกชัยหน้าลีกวันครับ
แล้วก็มีออสการ์คาวรวมถึงอเล็กซานเดอร์ซิกฮาร์ดนักเตะลูกครึ่งนะครับที่มาจากบุรีรัมย์
ส่วนนักเตะที่ย้ายออกที่น่าสนใจมีสมปองสอเหลบนะครับย้ายไปราชบุรี
แล้วก็สันเสริญลิ้มวัฒนะย้ายไปอุบลยูเอ็มทีครับ
บุรีรำแชมป์เก่าสี่สมัยครับได้นักเตะต่างชาติโปรไฟล์ดีอย่าง
ชาชาโคเอลโยโรเจริโอคูตินโยโซวีออสเตลเซนนะครับ
ส่วนแข้งไทยก็มีบดินผาลาและยศวรรษมนทานะครับถือว่าเป็นแกนหลักที่น่าจับตามองครับยศวรรษ
ส่วนคนที่ย้ายออกนะครับก็มีอาเดสตูนเยสย้ายไปเอลเช่ในเซโกนด้าลีกนะครับ
ด้วยสัญญายืมตัวหกเดือนอดุลลาโซนะครับก็ถูกขายไปให้กับทางสุพรรณบุรี
ส่วนเจ้าบุญทุ่มหน้าใหม่ครับเชียงรายยูเนเต็ดได้ธนบุญเกษารัตน์จากเมืองทองไป
รวมถึงนักเตะต่างชาติมาใหม่แบบยกแผง
แกนหลักของทีมย้ายออกหลายคนนะครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวก็โรยราพอสมควร
แต่ว่ายังมีความเก่าไปอยู่กับทางบีซีเทโรแล้วก็อาทิตย์สุนทรพิษนะครับ
ขณะที่แซมูลปอร์คันนิ่งแฮมผู้รักษาประตูลูกครึ่งไทยอเมริกัน
เกือบเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังจากถูกอุบลเยือนที
ยกเลิกสัญญากระทันหันในวันปิดตลาดนักเตะเล็กแรกเลยนะครับอย่างสุดท้าย
ก็เซ็นสัญญาคว้าตัวไปร่วมงานทันควันเหมือนกัน
ในช่วงเวลาที่กำลังยากลำบาก
กองหน้าทีมชาติไทยรุ่นเดียวกับธีรสินแดงดา
ที่หมดสัญญาจากแบงคอกยูเนเต็ดมา
ส่วนบทลงโทษของการแข่งขันไทยลีกหนึ่ง
ตามกฎการแข่งขันในเกมเปิดบ้านชนะราชบุรี สี่ต่อหนึ่ง
มีนักข่าวนั้นเดินทางไปทำข่าวแล้ว
ไม่มีที่นั่งในการทำข่าวที่นั่นนะครับ

นัทพลสุขชัยผู้เล่นของเชียงใหม่ถูกแบนหนึ่งนัด
แล้วก็ปรับเงิน หกพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะครับ
กรณีที่เขาไปถอดกางเกงซับในแล้วไปคุมที่

คือชุดเนี่ยชุดแข่งเป็นสีน้ำเงินที่เราเห็นนะครับ

เขาใส่สเตย์หรือว่ากางเกงซับในสีดำ
สินก็บอกว่าต้องใส่สีเหมือนกันก็เลยให้ถอด
พอถอดแล้วเจ้าตัวก็ชูให้ผู้สินเห็นนะครับ
แล้วผู้สินเนี่ยกำลังเป่าเกมสนามอยู่ไม่ได้มองเห็น

ถือว่าเป็นการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมในเกมเปิดบ้านชนะ

เป็นทางการเตรียมที่จะเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่
ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
โดยทัพช้างศึกจะเริ่มใช้ในบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบสิบสองทีมโซนเอเชียที่หกนะครับ
จะเปิดบ้านพบกับซาวดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เลยครับ